ถูกค่ะเพราะว่าความสนุกสนานก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
อย่างเรื่องความสนุกสนานด้านการเรียนการทำกิจกรรม
ย้อนวันกลับไปสมัยยังเป็นนักเรียนเรียนวิชาลูกเสือ
เราก็ต้องเข้าฐานพิสูจน์ใจพิสูจน์ความสามารถกันหน่อย
ฐานหนึ่งที่เชื่อเลยว่าหลายคนต้องจดจำได้ก็คือ

คือถ้าใครชอบความผจญภัยแอดเวนเจอร์คงจะต้องตื่นเต้นแน่นอน
แต่ถ้าคนที่ไม่กล้าสิค่ะคุณผู้ชม
มันกลัวแล้วจะรอดหรือเปล่าฐานนี้ไปดูกันค่ะ
น้องเขากระโดดน้ำเล่นทำไมคะ

ครูให้ข้ามค่ะไม่ใช่ให้กระโดดลงค่ะ
น้องนี่คือลงน้ำไปโดยเหมือนตั้งใจเลยนะ
เป็นความเจ็บและเป็นความฉ่ำที่แท้จริง
ฉ่ำนะคะก็คือฉ่ำน้ำนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

คือไม่ต้องไปสูงขนาดนั้นหรอกครับโดดลงไปเลยครับ
ใช่ไม่ต้องจับเชือกให้เหนื่อยด้วยค่ะโดดเลยค่ะ
มันเป็นอะไรที่พูดยากเหลือเกินนะกับสถานการณ์แบบนี้
คือบางคนสนุกก็ชอบเขาก็จะโหนไปโหนมา
แล้วก็คิดว่าตัวเองต้องข้ามไปได้อย่างปลอดภัย

โหนก็กลัวเอายังไงดีงั้นโดดมันตรงนี้ละกัน
ตกน้ำไปเลยปอมแปมชุ่มฉ่ำกันไปทั้งตัวและใจ
แต่ยังยิ้มได้ยังมีเสียงหัวเราะจากครูและเพื่อนนะคะ
แต่ว่าอันนี้ชื่นชมนะตรงที่ว่าเขาก็จำลองสถานการณ์
ไม่ได้เป็นสระจริงบ่อจริง มันก็ไม่ลึก เป็นบ่อยางใช่ไหม
อันตรายก็ต้องดูกันให้ดีแต่ผมอยากเห็นคนที่เขาทำสำเร็จมีไหม
ทำไมมีแต่ที่ตกน้ำ มันก็ต้องมีแหละเพราะว่า
ครูเขาอาจจะกะว่าลักษณะของการเหวี่ยงเชือกประมาณนี้
คลาสนี้แล้ว มันต้องมีคนสำเร็จบ้างแหละนะ เปียกทุกคน